แต่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่เหลือเกิน

เขามีเครื่องไม้เครื่องมือของตำรวจอีกหนึ่งชนิดนะฮะ

นี่ฮะเดี๋ยวผู้ชมเห็นนี่ฮะนี่คือปืนไฟฟ้านะ
ค่ะ อ่าปืนไฟฟ้านะครับ เหลืองใช่ไหมเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้
เดี๋ยวนี่นี่สีเหลือง ที่ตำรวจหยิบขึ้นมาใช้เนี่ย
นอกจากโล่กำบังแล้วก็มีเหล็กง่ามแล้วเนี่ย
แต่ว่าคนคลุมคลั่งคนนี้ตัวใหญ่แรงเยอะเหลือเกิน

เอาไม่อยู่จริงจริงก็เลยใช้ปืนไฟฟ้ายิงเข้าไปก่อน ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท้องที่สพด่านช้างนะครับทุกผู้ชมครับ
ในอู่ซ่อมรถในตะมนต์หนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรี
นี่ฮะพอโดนปืนไฟฟ้าเข้าไปก็ล้มลงฮะ
ผู้ชายคนนี้สูงใหญ่แข็งแรง จากนั้นก็เข้าไปคุมตัวกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าสิบสองกรกฎาคมครับ
เพจเฟซบุ๊กดาวแปดแฉกเอามาโพสต์เอาไว้
แต่ไม่ได้มีรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามันเกิดจากอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าก็สามารถ คุมเหตุการณ์ได้นะคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยคนก็เลยพูดถึงกันเยอะ
โดยเฉพาะอาวุธปืนไฟฟ้าที่ใช้สยบอาการคลุมคลั่งของผู้ชายคนนี้
หลายคนบอกโอ้โหอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอามาใช้เยอะเหลือเกิน
จะได้ป้องกันความสูญเสียนี่ฮะเราก็ไปขอดูนะครับจากเจ้าหน้าที่นะฮะ
แต่ก็มีคนให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลบอกว่าไอ้ปืนไฟฟ้าที่เห็นเนี่ย
คือมันมีทุก ทุกพื้นที่โรงพักนั่นแหละทุกสพสนมีหมด
แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้เพราะกระสุนแต่ละนัดเนี่ยนัดหนึ่งสองพันห้าร้อยบาทนะฮะ ค่ะ
แต่ละกระบอกเนี่ยมีมาให้สี่นัด เจ้าหน้าที่ก็เลยหนึ่งก็คือแหม
จะใช้อุปกรณ์พวกนี้มันต้องซ้อมใช่ไหม มาซ้อมมันก็แพงอีกกระสุนนะ
ถ้าไม่จำเป็นจริงก็ไม่นำออกมาใช้อย่างกรณีนี้จำเป็น
เพราะว่าเข้าไม่ถึงตัวผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องนำมาใช้
เพราะตัวใหญ่จริงเนี่ยเหล็กง่ามก็เอากันไม่อยู่
ต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิงไปก่อนให้ให้สงบลงหน่อยหนึ่งก่อน
คือเหมือนช็อตให้เขาหยุดลงนิดนึง เพื่อที่จะได้เข้าไปชาร์จตัวได้นะคะ ใช่ ครับ